มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ของคู่นี้กันบ้างดีกว่า
คือมีข่าวคราวออกมาว่าเอ๊ะทำไมคู่นี้ไม่ค่อยหวาน
เหมือนที่ผ่านมาเลยนะฮะหมดโปรแล้วหรือเปล่า
งานนี้ยังไงคะหนุ่มโดมค่ะตอบหน่อยสิคะ

สำหรับสถานะความสัมพันธ์ของหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำ
กับหวานใจสาวเมธันสุขาว
ประกอบกับช่วงนี้หนุ่มโดมก็เอาเวลาไปทุ่มเทกับการปั่นจักรยาน
งานนี้ก็เลยมีข่าวเมาส์ว่าเป็นเพราะอยู่ในช่วงหมดโปรเติมความหวานกันแล้วหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมายืนยันว่าไม่จริง ความสัมพันธ์ยังคงเหมือนเดิม
แต่ที่ไม่ค่อยเห็นไปไหนมาไหนด้วยกัน
เป็นเพราะช่วงนี้ต่างคนต่างมีงานที่ต้องทำ
ส่วนเรื่องการวางแพลนแต่งงานก็ยังคงมีความตั้งใจเหมือนเดิม
แต่อาจจะยืดเวลาออกไปบ้างเล็กน้อยค่ะ
ไม่นะเขาเข้าใจดีครับเขาเข้าใจเราเข้าใจกันดี

หมดโปรก็ว่ากันไปเรื่อยแหละครับธรรมดา
ช่วงนี้เนี่ยน้องก็มีงานผมก็กำลังเตรียมตัวมีงาน
โอเคดีมากเลยครับใช่เพราะผมว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมา

ผมผมว่าผมบอกตรงได้อยู่แล้ว
ส่วนที่เห็นว่านุ่มโดมดูผอมลงจนหน้าเปลี่ยน
เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นเพราะมุ่งมั่นอยู่กับการปั่นจักรยาน
ทำให้น้ำหนักหายไป สิบ กิโลกรัม
ไม่ได้ไปทำศัลยกรรมอะไรมาทั้งนั้นค่ะ